ส่วนร้านนี้อยู่ที่จังหวัดตราด

เป็นเมนูแซ่บจากปูแป้นค่ะ
ไปออกไปหาปูกันก่อน

เออตามพนักงานร้านอาหารเคียงคลองค่ะ

อยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำตราดอำเภอเมืองตราด

เสร็จแล้วก็ได้ปูแป้นหรือปูไม้แบบนี้มาหลายตัวเลยค่ะ

แล้วก็เอามาทำเป็นเมนูสุดแซ่บของทางร้านที่
จะคิดค้นสูตรได้ไม่นานแต่ดีมากรสชาติสุดอร่อย
นั่นคือยำปูแป้นสูตรเคียงคลอง
วิธีการนี้เอาปูแป้นไปดองน้ำปลาก่อน
จากนั้นแกะกระดองออกนะ
เสร็จแล้วเอาไปปรุงน้ำยำเห็นไหม
ก็จะมีทั้งมะนาวเป็นมะนาวสไลด์
ผักชีต้นหอมน้ำปลาหอมแดงพริกป่นคั่วพริกแดง

มือนกันแล้วก็เอาปูแป้นลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน

ไปถามเจ้าของร้านเคียงคลองค่ะ
ให้นักข่าวฟังบอกทางร้านเนี่ยจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษ
แล้วเมนูนี้ต้องพิถีพิถันมากใส่ใจเรื่องความสะอาดใส่ใจเรื่องเครื่องปรุงและวัตถุดิบนะคะ
โดยการใส่พริกเนี่ยก็ต้องเลือกพริกมาพริกแห้งเอามาคั่วข้าวคั่วก็ต้องสะอาดหอมใหม่เหมือนกัน
เพราะสิ่งนี้จะเพิ่มกลิ่นและรสชาติให้มันจัดจ้านขึ้น
ส่วนมะนาวสไลด์ที่ใส่ลงไปล่ะนอกจากให้ความเปรี้ยวแล้วยังช่วยดับคาวปูด้วย

ก็เลยทำให้เมนูยำปูแป้นสูตรเคียงคลองนี้อร่อยเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า

เวลากินต้องลาดน้ำยำที่แบบยำไปอีกทีนะ

บางคนไม่อยู่นะเคี้ยวกรุบกลับกินเข้าไปได้เลย

เพราะว่าปูนาปูตัวน้อยเนี่ยเขาบอกว่าเคี้ยวกินได้สำหรับบางท่านนะ
ค่ะมันก็กระดูกมันยังอ่อนอยู่กระดองมันยังอ่อนอยู่
แต่สำหรับผมผมไม่เน้นเคี้ยวอย่างนั้นเพราะฟันผมแตกหมดแล้ว

แต่ตัวแป้นมันจะมัน
กินได้ทั้งตัวแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องดูดเคี้ยวเปลือกมันขนาดนั้นก็ได้

จริงให้เบอร์โทรไว้แล้วคุณผู้ชมอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยความเพลินความมัน
ร้านยำปูแป้นนะคะร้านนี้ชื่อร้านอาหารเคียงคลอง
แล้วเขาอยู่เคียงคลองคืออยู่ข้างคลอง

แต่จะบอกว่าจริงปูแป้นมันมีเป็นฤดูใช่ไหม แล้วแต่เนาะ
มันไม่ได้น่าจะมีตลอดไม่แน่ใจว่าที่ร้านเขามีตลอด
แต่เขาบอกร้านนี้มีตลอดมีเรื่อยเลยมาตักได้ตลอด
ค้าก็เยอะ เคียงคลองไงใช่ไหมก็เลยมีนะคะ